ว่าคุณผู้ชมจะได้เลขจากข่าวนี้ด้วย

เวลานำเสนอข่าวบอกว่าคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
ส่วนใหญ่มักจะฝันแล้วเอาความฝันไปตีเป็นเลข
แล้วก็ซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ค่ะคุณผู้ชม

ฝันแปลกว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่มาหา
แล้วมาหาเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่ที่แน่คือเขาไปที่ตรงนั้น
ที่ไปเจอกับผู้ชายคนนี้ค่ะนี่ก็คือที่นา
ไปขุดเจออะไรรู้ไหมคะหายโบราณแล้วก็กระดูก
ทั้งเศษฟันเศษกระโหลกเยอะไปหมดเลย

แล้วชายรูปร่างใหญ่ที่อยู่ในฝันบอกเลขด้วย
เพราะฉะนั้นแล้วฟังข่าวนี้ให้จบ
เดี๋ยวตอนท้ายจะมีเลขนะคะ

ตรงนี้คือที่นาของคุณมะลิวัลกำลังหารค่ะ
อยู่ในอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ
นำอะไรบ้างหมากพลูดอกไม้ถูกเทียนต่าง
มาไหว้ขอขมาชิ้นส่วนกระดูกมนุษย์
และเศษหายโบราณที่ถูกขุดพบตรงนี้

ชื่อว่าคุณเขมาชื่นชมอายุห้าสิบสองปีค่ะ

ธันวาคมสัก สองสาม วันที่ผ่านมา
มากับเพื่อนหกคนมาหาปูนาไปทำอาหารกิน

ก็ไปเจอกับหายโบราณเลย
ตอนที่เจอหายโบราณยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์
แต่พอขุดแซะไปก็เลยทำให้หายมันร้าว
พอหายแตกปุ๊บเอ้าในหายเนี่ยไปพบ
ชิ้นส่วนกระดูกอยู่ข้างในหลายชิ้น

โดยชิ้นส่วนกระดูกอยู่ในหายใบใหญ่
แล้วยังมีหายใบเล็กซ้อนอยู่อีกสามใบ

พี่เขมาบอกว่าก่อนที่จะมาขุดพบหายโบราณตรงนี้นะ

ก่อนหน้านี้แกฝันเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
ผอมสูงผิวดำอายุสักประมาณสี่สิบปี
ใส่เสื้อแขนสั้นลายดอกยื่นเงินมาให้แก

ในฝันค่ะยื่นเงินมาให้แกร้อยสี่สิบบาท
พอวันรุ่งขึ้นแกก็เลยมา

แล้วเจอหายกระดูกเนี่ยค่ะตรงนี้แหละที่นาตรงนี้
น่าแปลกมากอีกประเด็นหนึ่งก็คือ
ตอนที่รับเงิน๑๔๐บาทจากชายในฝัน
มีเพื่อนหกคนที่มาที่มาขุดปูด้วยที่อยู่ในความฝัน
ปรากฏว่าเพื่อนที่มาขุดปูหกคนเนี่ย
ก็คือชุดเดียวกับที่อยู่ในความฝันของเขา

เพื่อนที่มาด้วยกันสองคนถูกผีอำในคืนเดียวกันกับที่เขาฝันด้วย
แปลกไหมคะยังไม่จบไฮไลท์กว่าคือ
คุณเขมาเชื่อว่าชายในฝันมาให้โชคแน่นอน
เพราะตอนที่เขาชะโงกหน้าไปดูหายโบราณเนี่ย
เขามองเห็นเลขปรากฏอยู่บนหายด้วยนะคะ
เขามองเห็นเลขอยู่บนหายโบราณด้วย
เลขอะไรอยากให้ฟังจากหูท่านเองค่ะ
เราเห็นสามเจ็ดชัดแห้งว่าสั่น สามเจ็ด นี่ค่ะ ความเชื่อส่วนบุคคล โอ้ เฮ้ยแล้วฝันฝันว่ามีคนมายื่นเงินให้ แล้วตื่นมาก็มาขุดแล้วก็เจอ เจอไหกับอะไรนะ ใช่ ใช่ ไหกับกระดูกแล้วก็ฟันอีกเก้าซี่ มันมันพีคตั้งแต่ไอไอพอฝันแล้วไปตรงนั้นแล้วไปขุดเจอจริงๆ